คุณผู้ชมลงใต้กันหน่อยนะคะไปเที่ยวกันหน่อย
พาคุณผู้ชมไปดูโชว์สุดอลังการงานสร้างของพี่เอกชัยศรีวิชัย
อลังการขนาดไหนให้คุณผู้ชมได้เห็นกับตาพร้อมกันค่ะ
ความคิดถึงมันเป็นส่วนหนึ่งของความรัก มันหยุดเราไม่ได้ คือความรักของผมที่มีต่อคุณ

ใต้ทั้งหมด สิบห้า โชว์ใน สิบเอ็ด จังหวัดนะพี่แจ๊ค คือต้องบอกเลย ค่ะ
ว่าแค่โชว์แรกของการเปิดฤดูการเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมาก
เพราะนอกจากพี่เอกชัยจะร้องเพลงแล้วก็ยังมีการแสดงตลกกับพี่น้องในคณะ
มอบเสียงหัวเราะให้กับชาวสงขลาอีกด้วย
ใช่ค่ะรวมไปถึงการแสดงลิเกฮีโร่จากสองหนุ่มลูกบุญธรรม
นั่นก็คือแน็กกี้กับนีโน่อีกด้วย
โดยการแสดงทั้ง สิบห้า โชว์นี้พี่เอกชัยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะ คะว่า มันรู้ด้วยว่าพวกเรา ยืนอยู่ตรง นี้
แต่ละโชว์เนี่ยมีความแตกต่างแล้วก็มีความพิเศษอย่างแน่นอน
แต่สิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันทุกจังหวัดเลยก็คือ
การแสดงหนังตะลุงและรำมโนราเพราะว่ามันคือวัฒนธรรมแล้วก็อัตลักษณ์ของคนใต้
และก่อนการแสดงค่ะพี่เอกชัยแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ย
ก็มีการทำพิธีไหว้ครูและบรรพบุรุษเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
เอาเลิกเอาชัยก่อนการแสดงว่างั้นเถอะ

ต้องคิดถึงแล้วก็เฝ้ารอที่จะชมการแสดงในครั้งนี้แน่นะคะ
เพราะว่าเดินทางมาจับจองพื้นที่นั่งชมกันตั้งแต่ช่วงซ้อมอะพี่แจ๊ค
พี่เอกชัยเนี่ยบอกว่ารู้สึกดีใจมากแล้วก็แฮปปี้มากนะคะ
พี่น้องภาคใต้ยังให้ความสนใจแล้วก็มาชมกันเยอะมาก
เพราะส่วนตัวเนี่ยก็ตั้งใจมอบความสุขแล้วก็ความ สนุกอย่างเต็มที่ค่ะ พูดถึงการโชว์ ศรีวิชัยโชว์รอบนี้หน่อยครับ ก็ happy มากแล้วก็ยังรู้สึกขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงทุกคนมากที่ให้กำลังใจกันมากๆก็บอก เพราะที่ต้องบอกว่าล้นวิกแตกครับ สิ่งที่เราถนัดมากที่สุดก็คือเรื่องของความเป็นภาคใต้ ความเป็นอัตลักษณ์ของเราที่เราถนัด
ที่ในถิ่นของเราและอยู่ในที่ที่เราถนัดดีกว่าครับฝากติดตามจังหวัดที่ใกล้เคียงบ้านท่านเข้าไปให้กำลังใจ
ก็ไปกันได้นะคะที่จังหวัดภาคใต้นะคะ
รับรองว่าได้ไปสร้างความสุขกันแน่นอนนะคะ
แต่ที่แน่เราเห็นบรรยากาศแบบนี้คิดถึงเนาะ

คักเลยอะคุณผู้ชมนี่คือหนึ่งในสิบห้าโชว์เท่านั้นนะ
แล้วคิดดูถ้าสิบห้าโชว์เนี่ยจะอลังการขนาดไหนเดี๋ยวต้องรอชมกันนะ